แล้วนอกจากนี้หมาเธอยังมากัดรองเท้าฉัน

ฉันมาจากทำงานการเรื่องหนูคนด่าฉัน กระป๋องแมวมันหมาคาบมาแล้วไม่ให้ ของหมา เดี๋ยวตำรวจ ตำรวจเข้าใจ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยเลี้ยงหมาก็คือผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณเมียนคุณเมียนเป็นคนกัมพูชาครับ
อายุห้าสิบอีกฝั่งหนึ่งที่เสียงลอยมานั่นคือคนที่เลี้ยงแมว
ชื่อว่าคุณจันทร์อายุเจ็ดสิบสองแล้วเขาก็เป็นเพื่อนบ้านระแวกแถวนี้
เสื้อเหลืองนั่นคือป้าจันครับนี่นะฮะส่วนเสื้อคลุมยีนเนี่ย
คุณเมียนฮะทะเลาะกันครับเพราะว่าอะไรหมาของคุณเมียน
แย่งอาหารแมวของป้าจันแล้วไปกัดรองเท้าป้าจันจนพังเสียหายครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตะมนต์วังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
คุณเมียนบอกว่าอะไรกันเนี่ยคือฉันเพิ่งจะเลี้ยงหมามาได้ไม่นานเองนะ
เลี้ยงลูกหมาพันทางไว้หนึ่งตัวตัว เมีย ด้วยชื่อว่าปี ใหม่ ปี เดียวเองค่ะพี่
เลี้ยงแบบปล่อยเลี้ยงไปสักพักหนึ่งปีใหม่มันชอบไป คาบเอาอาหาร
คาบเอาของบ้านนั้นบ้านนี้มาไว้ที่หน้าบ้านส่วนใหญ่ป้าจันเนี่ยคนที่ทะเลาะด้วยเนี่ยนะฮะ
โอ้ ทะเลาะรุนแรงเลยอะด่าแรงจังเลยเลยตัดสินใจเอาหมาไปปล่อยในสวนผลไม้ของเพื่อนแล้ว
ตัดปัญหาจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเธอก็เสียใจนะเพราะเป็นคนรักหมาอันนี้เธอเล่านะครับ
แต่ฝั่งป้าจันยังมาหาเรื่องอีก คราวนี้ทนไม่ไหวแล้วฉันแก้ปัญหาฉันแล้วนะมาด่าฉันอีกเหรอ
ฉันเลยด่าสวนรอบนี้ครับแต่ยืนยันว่าไม่เคยข่มขู่ว่าจะเอามีดไปทำร้ายป้าเขานะ
ฟังป้าจันบ้าง ป้าจันบอกว่าเลี้ยงแมวไว้สามตัวนี่ฮะกระป๋องกระแป๋งใส่อาหารแมวครับ ค่ะ
จะตั้งอาหารแมวไว้หน้าบ้านหมาของคนนู้นก็คือเมียนเนี่ยมาคาบอาหารแมวฉันไปกินต้องหลายครั้ง
และยังไม่พอมันกัดรองเท้าฉันน่ะนี่ครับป้าพามาดูจุดที่เทอาหารแมวด้วย
เดือดร้อนมากนะดังนั้นฟังของสองฝ่ายฮะ
บางครั้งมันไปคาบของคนอื่นเข้ามั่งแต่เด็กมันภาษาหมาใช่ไหม
เราก็ได้ไปพูดคุยไปอะไรแล้วเนอะ
ใช่ค่ะเขาไม่ยอมอะตีสี่มาเขาก็บ่นว่า
หนูเดินมาจะทำงานเขาก็บ่นว่าหนู

แล้วไม่ใช่ครั้งสองครั้งทั้งทั้งอาหารแมวทั้งรองเท้า
ทั้งเสื้อผ้าอะไรมันก็เอาป้ามานานแล้วป้า

ข้ามานี่แหละข้ามานี่เลย
จับได้ในบ้านเลยรองเท้าอะ

นี่ฮะสภาพก็จะยับเยินหน่อยนะฮะ
สุดท้ายตำรวจก็เลยต้องพยายามเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยครับ

ฟังป้าจันฟังคุณเมียนบ่นไปทะเลาะกันมาอยู่แบบนี้
สุดท้ายจนยอมคุยกันดี

ถ้าอย่างนั้นต่างคนแยกย้ายและต่างคนต่างอยู่
ถ้าอยู่บ้านใกล้กันเนี่ยคือรักกันไว้ดีกว่านะครับ คุณผู้ชมคะมัน